โหลดไหมครับ หมายถึงโหลดเตี้ยฮะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ
ถ้าโหลดเตี้ยนะครับดูข่าวนี้หน่อยกำลังข้ามทางรถไฟครับ

นั่นแหละครับดีนะครับที่รถไฟเขาก็เห็นมาแต่ไกล
คนขับรถไฟหยุดรถนะครับหยุดรถได้ทันโอ้โหคนบนรถไฟก็งงเอ๊ะนะครับ
หยุดทำไมอะหยุดทำไมรถกระบะคาอยู่บนรางรถไฟครับ
คุณผู้ชมเหตุเกิดสิบโมงเช้าตรงนี้คืออำเภอโคกโพครับ
กระบะคันนี้นะครับไม่ได้เสีย
นะฮะแต่รถเขาโหลดโหลดเตี้ยเตี้ยจนใต้ท้องไปติดกับรางรถไฟไปต่อไม่ได้ฮะ
เลยอะ ครับ รถด่วนขบวนนี้คุณผู้ชมครับ
เป็นรถด่วน ส่งสินค้า ต้องนะครับหยุดเดินรถเป็นเวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับ
เพื่อให้ชาวบ้านเจ้าหน้าที่มาช่วยกันเคลื่อนย้ายรถกระบะคันนี้ออกให้พ้นรางรถไฟครับ
คุณผู้ชมดูสิฮะมันติดตรงไหนดูดิก้มดูดินะครับ
ต้องงัดกันแล้วช่วยกันยกนะครับกว่าจะเคลื่อนรถคันนี้ออกไปได้ฮะ
จากนั้นขบวนรถไฟก็สามารถเดินทางต่อไปได้ครับคุณผู้ชม อ่า
ยังไงโหลดก็จริงถ้ามันผิดต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ย
มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะฮะและนี่แหละครับจะเจอปัญหาแบบนี้อีกนะครับ
หวัดเสียวแทนเลยนะคะดีที่ช่วยไว้ทัน อืม